เอาโกงมาจับโกง เอาความรู้ประสบการณ์
ปราบปรามทุจริตสังคมอาจจะรับได้ก็ได้

ตามที่มีปัญหาในในกรรมการเนี่ย
ให้สังคมไปตัดสินว่าเกมการทำอะไร

เอาที่ปรึกษาส่วนตัวมานั่งหัวโต๊ะ
และมีคดีความอยู่ในทุจริต

ออกหนังสือมิชอบ

นะครับ แล้วออกมติให้ทำหนังสืออย่างหนึ่ง

จะให้ผมนั่งนิ่งแล้วผมจะตรวจสอบใครได้

ผมไม่ไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้ผ่านไป
แต่สังคมบางด้านก็บอกว่า
ผมไป ทำให้มันมีปัญหา

สังคมกลับไปมองต้นเหตุก่อนว่า

ผมอยู่คณะท่านปิยบุตร
ท่านก็อยู่ในข้อบังคับนะครับ
กฎหมายแล้วก็ให้เกียรติกรรมธิการ

ซึ่งทงก็ต่างคนต่างมีความคิดแตกต่างกันอยู่แล้ว
ระหว่างอนาคตใหม่กับกับผม
นะครับท่านประยูรก็ต่อสู้เรื่องอะไร

มันก็มีมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว
แต่เราต้องถอดหัวโขนความเป็นพรรค

เพื่อจะหลอมมาเป็นกรรมการ
เป้าหมายคือประชาชน
ยึดหลักระเบียบข้อบังคับ
ถ้าสมมติว่าเขาคิดว่าเก่งเรื่องนี้

นะครับ แล้วก็สังคมก็จะตัดสินใจว่า
ตั้งท่านวัฒนามาเพื่อ

สังคมอาจจะรับได้ก็ได้
แต่ผมรับไม่ได้เพราะท่านไม่เหมาะสมที่จะมาอยู่คณะนี้ครับ
ผมบอกว่า ต้องให้ ความยุติธรรม คุณปรินาด้วยนะว่า
ตอนนี้ ศาลยังไม่ตัดสินคดียังไม่ถึงที่สุด
หลักทั่วไปคือยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้ศาลสูงสุดจะตัดสินยังไง
ป่าไม้เคยเป็นดำเนินคดีกับชาวบ้านเยอะแยะ
เขายังศาลยังยกฟ้องเลยเป็นผู้บริสุทธิ์เยอะแยะ
ไม่ใช่พอมีหน่วยงานราชการไปฟ้องหรือไปบอกว่านี่เขาเข้าข่ายผิดกฎหมายนะ
จับเขาอย่างเนี้ยหลุดกี่คดี เป็นผู้บริสุทธิ์กี่คน นะครับ
ฟังคำพิพากษาว่าท่านผิดหรือไม่ผิดอย่างไร
ตอนนี้ไป อัจฉริยะไม่ใช่เป็น ทนาย
ทนายก็ยังฟันธงไม่ได้ผิดหรือว่าถูก

เจ้าหน้าที่ก็ยังยังต้องไปไปถึงสู่กระบวนการยุติธรรมคือทำดำเนินคดี
แต่จะถูกหรือผิดต้องอยู่ที่ศาลเท่านั้น
คือเขาเขาก็ไปสื่อว่า ผมบอกว่าผิดหรือถูก
ไม่มีใครใครบอกว่าผิดหรือถูกเนี่ย ระวังด้วยนะครับ
เขาจะฟ้องหมิ่นประมาทได้ นะครับ
เพราะว่าไม่มีอะไรที่บอกว่าผิดหรือถูกเลย

ถามว่าไม่ใช่เคสนี้ ถ้าสังคมดูว่ามีกี่เคสล่ะ
ที่เขาแจ้งความถ้าบอกแจ้งความแล้วผิดเนี่ย
ใช่ไหมก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ก่อนอื่นต้องขอบคุณประสบการณ์ที่ ลืมไม่ลง
ก็คือเราเคยเป็นเศรษฐีนะครับ มีเงินเป็นร้อยล้านสมัยปี สามแปด
นะครับ ก็เข้าสู่วงการการพนันนะครับ ทุกรูปแบบ
ลืม คิดว่า มันเป็นทางอบายมุขทางหายนะ นะครับ
เราก็หมดครอบครัวลูกเมียก็ไม่ได้อยู่ด้วย
สมบัติธุรกิจชื่อเสียงหมดไปกับการพนันนะครับ
แล้วก็จนถึงไปสร้างความลำบากให้กับคนที่รอบข้างที่รักเราเป็นผู้บริสุทธิ์
เราก็ไป โกงเขามั่งไป โกหกเขามั่ง ให้เขาเดือดร้อนนะครับ
พอถึงเวลาเราไม่มีที่ไปแล้ว ไม่สามารถจะไป โกงเพื่อนฝูง
หรือไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงได้
ก็ต้องไปนอนข้างถนน นะครับอยู่ที่เป็นเดือนสองเดือนที่สนามหลวงนะครับ
ก็ไม่อยากให้ใครมาเหมือนเหมือนผมนะครับ ก็เพียงแต่ว่า หักใจให้ได้นะครับ
คิดถึงคนที่รักเรา คิดถึงคนที่เรารักเขา
ไม่ว่าจะเป็นลูกเมียหรือเพื่อนฝูงหรือ ผู้บัญชาหรือใต้ผู้ผู้ผู้ใต้บัญชานะครับ
มันรุนแรงมากการพนันนะครับ ทำให้ตัวเองก็ลำบากและยังให้คนอื่นลำบากด้วย
คิดถึงคนอื่นด้วยนะครับ ก็เลิกได้มันไม่ใช่ว่าเลิกไม่ได้นะครับครับ
เลิกทันทีได้ด้วยไม่ใช่ว่าต้องรอเวลานะครับต้องเลิกเลย
อย่างผมเนี่ยผมบอกว่าเลิกคือเลิกนะครับ
สังเกตว่าป้ายรถเมล์ที่ผมสร้างองค์พระต่างๆ แล้วผมใช้สโลแกนเขาว่าคิดดีทำดี
ก็เป็นการบังคับจิตใจผมด้วยว่าถ้าวันไหนผมคิดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ย
ผมต้องเอาป้ายเหล่านั้นเอาลงให้หมด ก็เป็นการบังคับผมว่าผมต้องทำคิดดีทำดีครับ